แจ๊กกะลีนเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวจริงแล้วนะ
แต่ก็หนุ่มมิกก็ยังติดต่อไม่ได้จริง
ล่าสุดเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เลย
หนุ่มมิกออกมาเคลียร์เรื่องนี้เองทั้งหมดเลยค่ะ
เมื่อคืนนี้นะหนุ่มมิกโพสต์ข้อความลงไอจีไว้ยาวแบบนี้เลยค่ะ
ขออนุญาตผ่านทางนี้ทางเดียวนะครับ
ความสัมพันธ์ของผมกับน้องตามที่เป็นข่าว
ตอนนี้เราทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์แล้วจริงๆครับ
เนื่องจากทัศนคติและมุมมองความคิดที่ไม่เหมือนกัน
ไม่มีเรื่องมือที่สามมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดเลย
ที่ผ่านมาขอขอบคุณที่คอยสนับสนุนเรา

และทุกกำลังใจที่ส่งถึงเรามาตลอดนะครับ
ทั้งพี่หนิงปณิตานาวที่สานาศยุ้ยจีรนันเนี่ย
และอีกหลายคนเลยเข้าไปกดไลค์เข้าไปคอมเมนต์
ให้กำลังใจคู่นี้มากมาย
ให้กำลังใจแหละเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่ที่น่ารักมากจริง
จากก่อนหน้านี้นะเวลาเราไปออกงานนะเราเจอคู่นี้เขาออกงานด้วยกัน
เขาก็จะดูแลกันน่ารักดีแต่ว่าใดก็แล้วแต่เนาะ
ความสัมพันธ์ที่จบลงก็ถือให้ว่าเป็นบทเรียนที่สวยงามของชีวิตไปแล้วกันนะเนาะ
แล้วก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ด้วยนะคะคุณผู้ชม